คุณค่ะไปต่ออีกหนึ่งซุปตาแล้วกันคนนี้ก็เป็นข่าวเหมือนกัน

งานสุพรรณหงษ์ครั้งล่าสุดครั้งที่ยี่สิบหกที่เธอนั้นชวดรางวัลไป
ซึ่งก็มีกระแสดราม่าตามมาอีกค่ะคุณว่าเอ๊ะเธอเนี่ยเหมาะสมทำไมจะไม่ได้แฟนค
เชียร์แต่ส่วนผลสุดท้ายก็เป็นมิวนิษฐาได้ไปก็เลยเกิดกระแสดราม่าตามมา
ไม่วายค่ะคนมันดังไงมันไม่ได้มีข่าวข่าวมันแค่ข่าวเดียว
ดันไปจับโยงอีกค่ะกับเรื่องนี้
ไปจับโยงกับลูกสาวน้องหนังค่ะน้องลูกหนัง
สกุลตลาลูกสาวของคุณเปิ้ลหัทยา
คือคนนี้มาแรงในวงการนางแบบเพราะว่าสูงยาวเข่าดีเหลือเกินนะคะคุณ
คนนี้นะนะเขาถูกเมาส์ว่าเป็นเซเลปที่จะมาเสียบแทน
สาวใหม่นะคะจะว่ายังไงกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นไปฟังกันค่ะ
อย่าดราม่ากันเรื่องเล็กน้อยแบบนี้เลยค่ะ
เราเอาสิ่งที่เราจะแบบมองในแง่ลบเนี่ยมาช่วยกันเชียร์ให้นักแสดงในเมืองไทย
พัฒนาก้าวหน้าในเรื่องของการทำหนังทำละครออกมาดีกว่าค่ะ

แต่ใหม่จะบอกแฟนคลับใหม่เสมอว่า แค่ สมาคมหรือว่ารางวัลในสาขาต่างๆ
ไม่ใช่ที่เดียวนะคะทุกที่เลยแค่เขาคิดถึงใหม่และให้ใหม่เป็นหนึ่งในผู้เข้าชิงเนี่ย
ก็ถือว่าเขาให้เกียรติที่จะคิดถึงเราแล้ว
ไม่ผิดหวังที่จริงแล้วสุพรรณหงษ์ใหม่ชั่วหลายปีแล้ว
ไม่ใช่ปีนี้ปีแรกเลยค่ะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยค่ะ
เรื่องใหญ่อยู่ที่ว่าใหม่จะพัฒนาตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน
อย่างงานนั้นนะคะเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยอยู่แล้วค่ะอย่าง
ตัวใหม่เองใหม่ไปครั้งนั้นเนี่ยเพราะว่าใหม่ได้ไปถ่ายปกด้วย
ก็เลยก็เลยไปใช้มีการ
ไม่นะคะคือมันมีการผลัดเปลี่ยนแล้วก็แล้วแต่เหมาะสมอะไรอย่างนี้ค่ะ
คนก็จับโยงเรื่องราวกันไปนะคะ
เซฟจากเมืองไทยก็มีการผลัดเปลี่ยนกันไปค่ะ
ส่วนเรื่องนะคะรางวัลสุพรรณหงษ์ที่สาวใหม่ไม่ได้นั้น
ก็แฟนคลับจ๋าไม่ต้องเสียใจไปหรอก
เพราะปีที่แล้วค่ะคุณใหม่นะคะ
คว้ารางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมไปแล้วจากเวทีนี้แหละ
คืออย่างที่ตัวเธอบอกนะคะว่าจะทำยังไงที่จะพัฒนาตัวเองมากกว่า
แข่งกับอะไรก็ไม่สู้เท่ากับแข่งกับตัวเองนะคะ

เราเนี่ยมันต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
เราจะเห็นได้ว่าฝีไม้ลายมือทางการแสดงของใหม่ดาวิกาไม่ธรรมดาจริง

คือไม่ต้องพูดกันเยอะดูจากผลงานดีกว่าแค่นั้นพอ